คุณผู้ชมครับมาดูอุบัติเหตุที่บอกคุณผู้ชมไปว่าภาพค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับ
ไปดูคลิปคลิปนี้กันนะฮะ โอ้ย มันคันละสองร้อยจังเด็ด มันร่วมย้อนไปครับ มันด่วนจังได ผมก็ได้ไป ผมก็สิได้ไป เออ
ใกล้แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวดูจังหวะนี้จะเห็นรถขาวเนี่ยพุ่งมาเร็วมาก
คุณผู้ชมครับคือคลิปนี้เกิดจากความบังเอิญนะฮะ

ขณะที่ถูกตำรวจจราจรจับบริเวณสี่แยกไฟแดงทางเลี่ยงเมืองหนองบัวลำพู
คือเขาก็จับเรื่องมอเตอร์ไซค์ตามปกติแหละนะฮะ
แล้วก็ตรงแยกนั้นก็มีรถจักรยานยนต์ที่มีพยาบาลเป็นผู้ขี่มาจอดติดไฟแดงอยู่
และไม่นานนักรถเก๋งคันสีขาวขับมาด้วยความเร็วไม่เหยียบเบรก
พอมาเหยียบเบรกได้ยินเสียงเอี๊ยดก็คือใกล้ถึงตัวผู้หญิงคนนี้แล้ว
ชนผู้หญิงคนนี้ลอยกระเด็นกระแทกกับพื้นนะฮะได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
พยาบาลสาวที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสทราบชื่อต่อมาก็คือนางสาวพัชนกโพยนอก
อายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นพยาบาลห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลหนองบัวลำพู
มีบาดแผลบริเวณท้ายถอยนะฮะ
ประสานรถกู้ชีพรีบนำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
นี่ครับคุณฮะเห็นแบบร่างเหมือนผิดรูปเลยนะ

เพราะว่าอาการล่าสุดพ้นขีดอันตรายและอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด
ส่วนรถคู่กรณีที่ชนพยาบาลสาวมีนางวรรณพัฒน์สอนลากุล
อายุสามสิบแปดปีเป็นผู้ขับขี่รถ
เล่าให้ฟังว่าได้ขับรถมาจากอุดรธานีจะกลับบ้านพัก
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเห็นรถจอดติดไฟแดงอยู่นะ
ตัวเองพยายามเบรกแล้วแต่เบรกไม่อยู่
รถพุ่งเข้าชนคนเจ็บเข้าอย่างจัง
ส่วนตัวเองก็ได้รับบาดเจ็บที่ข้อมือขวา
จากแรงเสียดสีของถุงลมนิรภัย
ซึ่งตำรวจได้คุมตัวไปดำเนินคดีข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสไว้ก่อนในเบื้องต้น
ก็อีกอย่างหนึ่งนะมีคนก็บอกว่าโชคดีที่กลุ่มนี้คุณ
กลุ่มตำรวจกลุ่มคนที่กำลังถูกจับอยู่เนี่ย
ไม่โดนกวาดเป็นเหมือนโบลิ่งไปด้วย
ก็คืออาจจะเห็นไม่ชัด
ครับเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาณ ตรงสี่ แยกที่คือทุกๆคนเนี่ยพยายามจอดเฮ้ยตามตามตามตามตาม

เป็นเหตุน่ากลัวจริงนะครับ